แต่ว่าเรื่องรักที่มันไม่สมหวังแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราว
เราก็ติดตามมารายวันเลยนะ

เพราะว่ารอยร้าวมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อย
กลายเป็นทั้งสองฝ่ายก็บาดหมางไปทั้งคู่นะคะ
ทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าเตรียมที่จะฟ้องร้องกันแล้วล่ะค่ะ
โดยตำรวจก็พยายามที่จะนัดทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
เจรจามาไกลเกลี่ยกัน
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็พยายามไปสอบถามทั้งสองฝ่ายแหละ
อันนี้ไปดูที่บ้านของฝ่ายหญิงก่อนคุณดูสิ
ไปถึงที่บ้านของคุณมะนาวนางสาวจุธาทิพย์นิ่มนวลที่ราชบุรีเนี่ยนะคะ
ยังเห็นข้าวของเครื่องใช้อะไรในวันที่จัดงาน ยี่สิบสอง กรกฎาคมเนี่ย
ยังอยู่ในบ้านอยู่เลย ใช่ค่ะเราก็ไปเจอกับคุณพ่อของคุณมะนาว ยังเก็บไม่หมดนะฮะ
คือคุณพ่อภัยทูลนิ่มนวลก็บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของลูกสาวเนี่ยนะยังไม่ดีขึ้น
เพราะว่าก็ยังรับไม่ได้กับการกระทำของครอบครัวในพาคิน
แม้รับปากกันเป็นมั่นเป็นเหมาะแต่ว่าวันจริงไม่มางานแต่ง
แล้วก็ทำให้ครอบครัวได้รับความเสียหาย
คุณพ่อบอกด้วยนะคะบอกว่าเงินต่างที่เอามาจัดงานแต่งงานเนี่ย
ครอบครัวพ่อเป็นฝ่ายออกเองหลายแสนเลย
แล้วก็ครอบครัวพ่อก็ไม่ได้มีฐานะอะไรใหญ่โตก็เป็นเงินที่ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
แล้วพ่อมะนาวบอกด้วยนะคะบอกว่าเพิ่งเจอกับทางฝั่งพาคินครั้งแรก
ตอนที่มาสู่ขอลูกสาวแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทั้งคู่เนี่ย
คบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ปกติเนี่ยพ่อก็อาจจะไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกสาวอยู่แล้ว
เพราะว่าเห็นว่าลูกสาวโตแล้วไง๒๕ ๒๖แล้วค่ะ
ก็เป็นผู้ใหญ่มีความคิดแล้ว ตอนนี้อยู่ระหว่างที่รอให้ทนายความเนี่ย
ดำเนินการเรื่องค่าเสียหายต่างๆ แต่คุณพ่อบอกว่าไม่อยากเปิดเผยรายละเอียด
แม้ว่าการแต่งงานของทางมะนาวพาคินเนี่ยจะไม่ได้มีการทำเป็นหนังสือสัญญาก็ตามนะ
ส่วนกรณีที่บอกว่าอาจจะถูกอีกฝ่ายฟ้องกลับเรื่องของพรากผู้เยาว์
พ่อบอกว่าอันนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายเลย

พาคินเนี่ยก็ยังเป็นเยาวชนอยู่อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเรากลัวไหมในเรื่องข้อหาพรากผู้เยาว์อะไรแบบเนี้ยครับผม อันนี้ก็ว่าไปตามกฎหมาย
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ ก็ไม่น่าวิตกทำกันขนาดนี้มันจะพักอะไร พักที่ไหน
มะนาวอยู่คนเดียวเห็นครั้งแรกก็วันที่เขามากับพ่อเขาปู่เขา
มาสู่ขอนะครับก็คือว่าท้องก็เราก็เลี้ยงดูของเราได้ เพราะลูก ของมะนาวก็คือหลานผมผมรับได้
ผมก็เลี้ยงได้ มันไม่มีการคืนดีหรอกทำกันขนาดนี้ สัญญาการแต่งงานเนี่ย เราได้มีการแบบว่าเซ็นกันไว้ไหมครับ เป็นทำลายลักษณ์อักษรไหม
ไม่ได้เซ็นก็คือว่ามาสู่ขอกัน
แบบคนยายพูดกันรู้เรื่องใช้ใช้คำพูดเนี่ย
จะต้องมาเซ็นมันไม่ใช่ซื้อขายอะไรอย่างนี้
คนใหญ่มาอย่างปู่เขาอย่างนี้เป็นคนใหญ่มาพูดกันอย่างนี้
ตกลงก็ เออตกลงด้วยวาจา
ก็การสู่ขอก็ไม่มีการเซ็นสัญญาที่ไหนเขาก็ไม่เซ็นกันหรอกครับ
คนใหญ่คุยกันเนี่ยพูดกันมันก็ต้องรักษาคำพูด
ตอนนี้ต้องคุยกับทนายน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่ก็ไม่แน่ใจนะต้องให้ทนายแนะนำอีกที
เกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องที่ทำขึ้นมาจัดขึ้นมาอย่างเงี้ย
รวมแล้วทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
ไม่แน่ใจราคาต้องต้องดูที่ว่า
บินที่แต่ละเจ้ามาเก็บเก็บเนี่ยมันรวบรวมแล้วได้เท่าไหร่

คือว่าเก็บหลักฐานยังไม่ครบ

นี่แหละค่ะพอคุยกับทางคุณพ่อของฝ่ายหญิงแล้วนะ
คุณกิติศักดิ์ของเราก็นั่งรถไปต่อเลย
ไปบ้านของฝ่ายชายหน่อยไปพูดคุยไปสอบถาม
ทีนี้พอไปเนี่ยทางด้านเจ้าว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย

ก็เลยไปถามคุณพ่อของพาคิน

คุณพ่อบอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ย
พร้อมจะรับผิดชอบเรื่องราวที่ทำให้ฝ่ายหญิงเสียหายนะ
พอได้เจอกันได้ขอโทษไปแล้ว
แต่เห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยฝ่ายมะนาวเนี่ย
ไม่รับคำขอโทษเพราะเขาพูดกลางรายการหนึ่ง

บอกว่าไม่รับคำขอโทษจากครอบครัวนี้ค่ะ
อันนี้คุณพ่อพาคินบอกเลยนะ

แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างรอให้ทางทนายความเนี่ย
ดำเนินการเตรียมที่จะฟ้องกลับเรื่องภาคผู้เยาว์ นะคะ
ถ้าเกิดว่าถูกฟ้องเรื่องเรียกค่าเสียหายมา
เพราะว่าอะไรพาคินเพิ่งสิบแปดประโยคเองค่ะ
แต่ว่าตอนที่คบกันคือสิบเจ็ดปลายไง
พ่อก็เลยบอกว่าจะฟ้องเรื่องนี้
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยทางมะนาวก็มีการนัดให้ไปเจรจา
ที่สพเมืองราชบุรีแต่ว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ย
เลื่อนนัดไปก่อนยังไม่มีกำหนดวันเจรจา
พ่อก็บอกว่าจริงใจพ่อก็อยากให้เรื่องราวนี้

เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะคุยกันได้เมื่อไหร่

หรือว่าจะต้องเสนอรายวันดีครับเนี่ยนะ